เหมือนเรื่องราวของสองคนนี้เขาทำดีคุณผู้ชม
เรื่องทำดีไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องใหญ่เล็กน้อยเนี่ย

ให้เล็กน้อยช่วยเก็บขยะก็ถือว่าเป็นเรื่องทำดีนะคะ
นักศึกษาที่จังหวัดชนบุรีค่ะคุณผู้ชม
เก็บขยะในลำคลองสาธารณะแบบนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งการทำดีแล้วก็มีคนถ่ายรูปโพสต์ไปแชร์ในโซเชียล
แล้วก็ได้รับคำชื่นชมกันด้วยคุณผู้ชม

นี่ค่ะข่าวที่เขาเผยแพร่ในเฟซบุ๊ก
ที่ชื่อมนตรีไตรรักกำนันแมนนะคะ
คือเจ้าของเฟซบุ๊คเขาก็โพสต์ภาพ
พร้อมกับชื่นชมพลเมืองดีสองคนเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยี
ช่วยกันเก็บขยะภายในสระน้ำบริเวณสวนสุขภาพอำเภอเมืองชลบุรีเนี่ยสองคนแข่งขันแข็งขันช่วยกันเนี่ยนะคะเจ้าของโพสต์ก็คือกำนันตำบลดอนหัวล่อ
ก็เลยนี่แหละค่ะเดินทางไปเข้าพบผู้บริหาร
ของวิทยาลัยอีเทคอย่างเป็นทางการเลยนะคะ
เพื่อที่จะขอบคุณนักศึกษาสองคน
ก็เพราะเห็นว่าสิ่งที่เขาทำ
คือเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์
ซึ่งเป็นสวนสุขภาพอยู่ภายในเมืองจังหวัดชนบุรีนี่แหละนะคะ

นายสอนสิริเมียธมาและนางสาวสิริรัตน์เนธพักดีกุลศรี
ในวันเกิดเหตุนี้นะคะทางกำนันมนตรีก็ขอบคุณทั้งคู่
แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเอาไว้ด้วยนะคะ

นี่เป็นบรรยากาศเป็นภาพที่กำนันเขาถ่ายเอาไว้

น้องทั้งสองคนเขาก็เปิดเผยถึงความในใจ

บอกว่าทำไปก็อยากจะให้ขยะมันหมดไป
สระน้ำสะอาดมากขึ้นนั่นเอง
แล้วก็เดินทางมาพบผู้บริหารพบกำนัน
ไปฟังเสียงน้องสองคนกันหน่อย
ไปวิ่งประจำทุกวันนะคะ
เห็นมีปลาเยอะในสระ
ก็เลยคิดว่ากลัวปลาตายบ้าง
หนูก็เลยไปเก็บค่ะ

ว่าเป็นของเราทุกคนอะไรอย่างนี้
ทำไปเพราะความรู้สึกครับ
เพราะผมก็ไปเตะบอลที่สวนสาธารณะบ่อยครับ
ก็เลยอยากช่วยครับเก็บ

ขยะลอยเต็มเลยครับข้างสระ

ปลาตายตายเยอะมากเลยครับ

ส่วนมากขยะที่ดูแล้วน่าจะมาจาก
เหมือนแบบตอนเขามีงานจัดงานมากกว่าครับขยะ

คนทำดีก็ต้องได้รับการชื่นชม
ท่านผอวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก
แล้วก็บอกว่านี่ล่ะเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชน
จะได้มีคนที่เห็นแล้วก็นำไปยึดถือปฏิบัติ

แบบนี้เห็นไหมคะทำดีแล้วก็ได้รับการตอบแทนได้รับการชื่นชมที่ดี

แต่ถ้าเราเห็นว่าทำแล้วสังคมจะดีก็ลงแรงกันเล็กน้อยก็ช่วยกัน
ตามธรรมเนียมของตลอดข่าวเช้านี้ของเราต้องปรบมือให้คนดี
เป็นกำลังใจให้นะครับจะได้ทำดีกันแบบนี้ต่อไป